แต่ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวกั้งรสเด็ด
ขอพาไปร้านนี้เขาบอกว่าเปิดสู้พิษโควิด
แต่ปรากฏว่าขายดิบขายดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวกั้งคุณเคยกินไหม

นี่ค่ะพี่นุ้ยทรงเดชเขาเปิดร้านนี้ในปั๊มเลยนะคะ
อยู่ในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
เปิดมาได้เพียงสองเดือนแต่ลูกค้าติดตรึม

ใช่แล้วแวะเวียนมาทานกันต่อเนื่องเลย
เพราะว่าพูดกันแบบปากต่อปากว่าก๋วยเตี๋ยวกั้ง
เตี๋ยวทะเลกะเพรากั้งที่นี่อร่อยมาก
พี่นุ้ยบอกว่ามีสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวเฉพาะตัวของเขา
เขาจะเน้นวัตถุดิบอาหารทะเลที่สดสะอาด
ให้ลูกค้าทานกันแบบคุ้มค่าคุ้มราคา
จริงนะจุดเด่นของอาหารทะเลคือต้องสด
แล้วแบบธรรมดาเนี่ยจะขายชามละเจ็ดสิบบาท
ถ้าสั่งพิเศษหนึ่งร้อยบาท
เนื่องจากอาหารทะเลราคาค่อนข้างสูง
คุณดูไม่ได้มีแต่กั้งอย่างเดียวนะ

เขาก็เลยเน้นคุณภาพให้กับลูกค้า
กุ้งหอยปูปลาอัดแน่นแบบเต็ม
คืออย่างนี้ค่ะน้ำของก๋วยเตี๋ยว
เขาจะมีรสชาติหอมอร่อยเป็นจุดเด่นเลยนะ
นี่กะเพรากั้งเห็นไหมน่ากินน่าทาน
ส่วนลูกค้าที่มาสั่งจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลรวม

คุณจะได้ทั้งกุ้งปูหอยในราคาเดียวกัน

แวะไปชิมก๋วยเตี๋ยวกั้งกันได้ที่ร้านนี้

กั้งนี่ถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเลยนะ

แล้วทำต้องทำให้เป็นด้วยเพราะกลิ่นมันจะเฉพาะตัว